ทาหรณ์ทิ้งเด็กในรถไม่ดับเครื่องพุ่งชนร้าน
แล้วเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมอย่าให้มันเกิดอีก
คือมันไม่ใช่เคสว่ารถมันเลื่อนมันไหล
แต่รถอย่างเช่นเด็กอยู่ในรถเด็กเล็ก

แล้วไปกดโดนประตูล็อกรถเปิดไม่ได้

เออแต่เหตุการณ์นี้ลองดูเมื่อแม่จอดรถ
ลงจากรถแม่บอกแป๊บเดียวไม่กี่นาที
แต่มีเด็กสองคนอยู่บนรถแล้วเกิดอะไรขึ้น
แม่มาแล้วอะแต่แม่มาตอนท้ายรถชนแล้วแม่เนี่ย
ตอน ตอนแรก มาถึงอะย้อนกลับไปดูตามคลิปเลยนะ ตอนแรกมาจอด เทียบก่อน
มาจอดรถใช่ไหม อ่าแม่จอดเสร็จรถเก๋งคันนี้ ครับ

แม่ลงแม่บอกบอกลูกแล้วเออเดี๋ยวลงไปแป๊บเดียวซื้อของหน่อย
แม่เดินย้อนไปเอาตรงน้ำ

แล้วตอนนั้นรถมันเริ่มขยับ
พอมันขยับปุ๊บประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเปิดออกมา
แล้วเราคงงว่าเฮ้ยรถขยับนี่ขยับแล้ว
ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดเด็กเด็ก
เด็กออกมาสองคน

แล้วรถไหลข้ามไปอีกฝั่งค่ะข้ามไป
แล้วตัดภาพกลับมาชนร้านค้าปึ้งนี่เลย
แต่ตอนนี้คือไม่มีคนในรถแล้ว ไม่มีใครอยู่ในรถแล้วค่ะ
คืออย่างที่เล่าเลยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิด สิบสอง ธันวาคมนะคะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบพอหลังจากที่ไปชนปุ๊บ
แม่วิ่งมาใช่ไหมเพราะแม่เห็นแล้วว่ารถมันไหลไป
แล้วคนแถวนั้นก็วิ่งไปดูก็รีบไปช่วยกันดับเครื่อง
แต่รถมันพุ่งชนร้านค้าแล้วเอาเป็นว่าอย่างน้อยเหตุการณ์นี้
เพราะดีที่ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ

ทีนี้พอไปตรวจสอบดูในรถปรากฏว่าไอ้เกียร์ของรถ
มันเข้าอยู่ที่ตัวดีพี่เบิร์ตเข้าอยู่ที่ตัวดีแต่แม่เนี่ย
จริงแม่ยืนยันว่าแม่ใส่เอาไว้ว่าเป็นพาร์คแล้วนะ
คงจะนึกออกไหมเด็กสองคนเนอะ
เล่น กันเล่น กันอะเล่นกันไปเล่นกันมาจังหวะไปกระแทกเกียร์ เล่น เล่นเล่นใน รถกัน
พอเปลี่ยนเสร็จรถมันไหลแล้วไม่ได้ใส่เบรกมือด้วย

เอานะคุณแม่นะครั้งนี้เคราะห์ดีนะ
เพราะดีที่น้องลงมาได้แล้วก็ไม่ติดไปกับรถ
แล้วรถไม่มาชนนี่คือมองในทางร้าย
คือที่พูดแบบนี้ไม่ได้อยากให้เกิดอยากให้ท่านป้องกัน
พ่อแม่คนอื่นด้วยนะ ระวังกันหน่อยนะ

ดับเครื่องเลยจริง มันจะสักเท่าไหร่กัน
นั่นน่ะสิเมื่อสักครู่ก็ฝากจอดให้ชิดฟุตปาดหน่อยนะฮะ